ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐค่ะ
ค่ะใช่ค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะคะเป็นเรื่องน่าตกอกตกใจ

สำหรับการย้ายบ้านย้ายค่ายย้ายฝั่งกันของนักแสดง

ไม่ว่าจะเป็นคุณกัปตันภูทะเนศตูมตามยุทธนา
แป้งออนจิราไนกี้นิธิดลและอีกมากมายค่ะ
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่หลายคนว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้

เพราะว่านี่เป็นการข้ามค่ายแบบชัดเจน
ทำให้เกิดคำถามนะคะว่าแต่ละคนมีปัญหาอะไร
โดยทางเฮียฮอสสุรชัยเชษโชธศักดิ์ค่ะ
ก็ได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ด้วยตัวเองเลย
ว่าทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของวงการบันเทิง
ที่จะทำให้คุณผู้ชมได้รับได้เจอสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ เราคุยกันตรงๆนะครับก็มีการติดต่อกันก็เป็นผมคิดว่าเป็นการพูดคุยกันที่ลงตัวนะครับแล้วก็ผมคิดว่าก็เป็นประโยชน์กับทุกๆฝ่ายเรื่องราวแบบนี้ในอุตสาหกรรม ทีวี เป็นสิ่งที่ควรเกิดนะครับแล้วก็ ในต่างประเทศเป็นอย่างนี้มานานแล้วนะครับผมคิดว่านี่ก็เป็นทิศทางที่ดีแล้วก็จะทำให้ ผมคิดคนที่ได้ประโยชน์ที่สุดคือประชาชนผมคิดว่าความ
เปิดกว้างนะครับการเปิดกว้างมันกว้างขึ้นนะครับ
นักแสดงที่มีชื่อเสียงมีความสามารถ
ไม่ว่าจะเป็นของเราหรือของ บริษัทอื่นเนี่ย
ผมคิดว่าในอนาคตก็สามารถจะ มาร่วมงานกันได้

ใช่คุณและอย่างนี้นะรับรองว่าช่องแปดนะคะ